เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผมเอกชัยทรงอำนาจเจริญ

จังหวัดอุบลรัชธานีพรรคเพื่อไทยครับ

ต่อการใช้จ่ายภาษีของพี่น้องประชาชน

ตามพรบงบประมาณฉบับนี้

การใช้จ่ายภาษีของพี่น้องทั้งประเทศ

รวดเร็วที่สุดและมีคุณภาพมากที่สุดครับ

ยังเป็นโครงการดำเนินงานตามปกติ

กำลังต่อสู้กับภัยโรคระบาดโควิด สิบเก้า

เตียงสนามโรงพยาบาลสนาม
และงบประมาณที่จะสนับสนุน
ผ่านให้ในพรบฉบับนี้

ถ้าจะให้บุคลากรทางการแพทย์

ต่อสู้กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า

ในพรบฉบับนี้ควรมี
โครงการที่มีงบประมาณ
มีอุปกรณ์หรือสนับสนุน

กับภัยพิบัติครั้งใหญ่นี้ครับ
รายการโครงการที่ไม่เกี่ยวข้อง
ผมขอยกตัวอย่างโครงการบางโครงการ ที่อาจเป็นประโยชน์ในสถานการณ์ปกติ
ให้บรรลุ ผลสำเร็จได้ยาก

ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากครับ
โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
โครงการพัฒนาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว
โครงการเสริมสร้างความรอบรู้

โครงการยกระดับการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม
ในเขตพื้นที่พิเศษ
ซึ่งโครงการคล้ายๆกันอย่างนี้ครับ

ผมคิดว่ารายการต่างๆเหล่านี้ครับ
แม้จะได้ใช้จ่ายงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว
แต่ก็คงไม่มีนักท่องเที่ยวใดมาเที่ยวในระยะเวลานี้ครับ
อย่างน้อย ในหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับ
ที่ท่านนายกบอกจะเปิดประเทศให้ได้ครับ
ผมก็จะขอเป็นกำลังใจให้ท่านเปิดประเทศให้ได้ครับ
แต่ถ้าท่านจะเปิดประเทศให้ได้ ท่านต้องจัดวัคซีนให้ได้
และกระจายวัคซีนอย่างเป็นธรรมครับ
เรื่องนี้ต่างหากครับที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
พี่น้องอุบลราชธานี หนึ่งจุดแปด ล้านคนครับ
ปัจจุบันได้รับวัคซีนเพียงแค่ สามแสนกว่าคนเท่านั้นเองครับ
แตกต่างจากพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ
โชคดีมากครับได้รับวัคซีนหกแสนกว่าคน ทั้ง
ทั้งที่บุรีรำไม่ใช่พื้นที่ระบาด ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว
เหตุใดจึงได้วัคซีนมากกว่าพื้นที่ระบาดซะอีกครับ
หรือเป็นเพราะความใกล้ชิดรัฐมนตรี
การบริหารจัดการเช่นนี้ ย่อมไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ใด
ในการต่อสู้กับ ภัยโรคระบาดโควิด สิบเก้า
แต่สะท้อนให้เห็นความเหลื่อมล้ำในการบริหารจัดการวัคซีนครับ
อย่างที่ท่านสมคิดเชื้อคงครับขออภัยที่เอ่ยนามครับ
ได้แจ้งให้เราทราบว่าคุณยายที่บุรีรัมย์ครับ
ได้รับวัคซีนสองเข็มในวันเดียวกันปักเต็มสองแขนเลยครับ
และในเมื่อในสามสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีตำรวจบุรีรัมย์ครับ
ได้รับวัคซีนเข็มสามครับทั้งทั้งที่บุคลากรด่านหน้าหลายท่าน
ก็ยังไม่ได้สักเข็มครับนอกจากวัคซีนคุณภาพ ที่ได้น้อยแล้ว
ยังซ้ำเติมด้วยความเหลื่อมล้ำของการกระจายวัคซีนอีก
แล้วเราจะออกจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ได้อย่างไรครับ
องค์กรเภสัชกรรมสั่งซื้อ แปดจุดห้า ล้านชุดไม่ผ่าน
มาตรฐานอย.ของสหรัฐอเมริกาเรื่องนี้จริงหรือเปล่าครับ
หรือบางทีคุณภาพอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับเป็นบริษัทของใคร
หรือเป็นพักพวกของใคร
ชมรมแพทย์ชนบทครับได้ออกมา ร้องเรียนให้ทบทวน
วัคซีนคุณภาพก็น้อยครับ
ในเรื่องความโปร่งใสอีกด้วยครับ
ด้วยการบริหารงานที่ขาดประสิทธิภาพอย่างนี้ครับ
และ การงบประมาณที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างนี้ครับ
ผมจึงขอเสนอให้ตัดงบประมาณส่วนเกินนี้
มาเพิ่มให้แก่บุคลากรทางการแพทย์อสมโรงพยาบาลสนาม
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อสู้กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า
ผมจึงคิดว่าหากสามารถปรับเปลี่ยนโครงการต่าง
ที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
มาเป็นการจัดหาวัคซีนคุณภาพ
การกระจายวัคซีนที่รวดเร็ว

ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ขอบคุณท่านประธานและเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ

ขอบคุณครับต่อไปเชิญ
ท่าน สนอง มีอะไรไหมครับ

สนองเทพอักษรณรงค์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยครับ
ผมขออนุญาตประท้วงผู้ที่อภิปรายเมื่อกี้นี้
ตามข้อหกสิบเก้าครับ พาดพิงถึงจังหวัดบุรีรัมย์ของกระผม
ขอกราบเรียนฮะเดี๋ยวจะพี่น้องจะเข้าใจผิด

หาว่าบุรีรัมย์นั้น เอาเปรียบ พี่น้อง ประชาชนโดยทั่วไป สสบุรีรัมย์ ชัยสิทธิ์พาดพิงได้เชิญครับ
การทำงานทุกอย่างนั้น เราทำด้วยหลักฐานความต้องการของประชาชน
ถามว่าทำไมบุรีรัมย์ จึงได้รับวัคซีนเยอะ
เรามีวิธีการบริหารจัดการครับ โดยการประชุมร่วม
กับส่วนราชการทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้ว่า
สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรวมถึงพี่น้องอสม.
เรามีการสำรวจครับ สำรวจความต้องการของประชาชน
ที่ต้องการฉีดวัคซีน เมื่อได้จำนวนการสำรวจพี่น้องต้องการจะฉีด
เราก็นำเสนอขอมาตามขั้นตอน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆวัคซีนจะไปกองอยู่โดยที่ไม่มีเหตุผลไม่ใช่
ประการต่อมาพูดกันมากตำรวจสิบเอ็ดคน ได้ฉีดวัคซีนเข็มสาม
ท่านผู้บังคับการตำรวจเขาก็แจ้งแล้ว ตำรวจทั้งสิบเอ็ดคนนั้นเป็นตำรวจที่มีจิตอาสา
อาสาที่จะเป็นผู้ขับรถ รับส่งผู้ป่วย
ตามโครงการ รับคนบุรีรัมย์กลับคืนถิ่นเพื่อรักษาโรคโควิด
ผมถามว่า ก็คนเขาอาสาอยู่กับผู้ป่วยอย่างนั้น
ไม่ให้เขาฉีดแล้วให้เขาทำอะไร ก็ไหนบอกว่าขนาดสับปะเหร่อยังต้องได้
เพราะฉะนั้นเข้าใจให้ถูกต้องครับ ทำอย่างนี้คนที่เขามีจิตเสียสละ
มีจิตอาสา เขาจะเสียใจ นะครับถึงตัวท่านเองจะไปเป็นจิตอาสาครับ
ไปขับรถรับส่ง คนป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย
ผมก็จะขอให้ฉีดเข็มสามให้ท่านเหมือนกัน นะครับอันนี้ผมอยากทำความเข้าใจไม่ให้
ท่านสสสนองครับ ครับ ไม่อยากให้ไม่อยากให้เป็นภาพลักษณ์ที่เสียหายแก่เจ้า

ท่านประธานนั่งฟังจนเหม่อเลยนะครับ

สักครู่นี่คืออะไรครับคือการชี้แจงของกรรมาธิการหรือว่าคืออะไรครับผมดูแล้วผมไม่เข้าใจท่านประธาน
กำกับการประชุมท่านประธานต้องดูสิครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าที่ในการมาอธิบายเนี่ยหน้าที่ในการตอบเป็นหน้าที่ของกรรมาธิการครับ
เพื่อนสมาชิกอภิปรายผิดถูกจะประท้วงได้ครับ
แต่ไม่ใช่มายืนอภิปรายอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้มันเป็นการชี้แจง
ซึ่งไม่ใช่วาระครับ ท่านประธานพิจารณาด้วยนะครับ
ว่าท่านประธานกระทำผิดข้อบังคับการประชุมข้อเก้าหรือไม่ครับ
ท่านครับการเป็นสสบุรีรัมย์ ไม่มี เหตุ ให้ มา ชี้แจงใน ที่ประชุม นะครับเดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนสิครับ ท่าน ฟังผมอธิบายก่อนสิครับ
ท่านจุลพันธ์ฟังผมอธิบายนะครับ
ถ้าผมวินิจฉัยไม่ถูกก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าได้พูดถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พูดถึง การเพิ่มวัคซีน ก็ค่อนข้างจะเกิดผลกระทบกับทางจังหวัดบุรีรัมย์เขา
สสบุรีรัมย์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์พาดพิงได้
นี่คือสิทธิ์ที่ผมให้ ก็ได้ ท่านสนองก็ลุกขึ้นชี้แจง
ใช้สิทธิ์พาดพิงตามที่ เขาได้รับผลกระทบนะครับท่านประธานครับ
ไม่ไม่ได้ให้อภิปรายอย่างอื่นครับชี้แจงเฉพาะประเด็นนั้นครับ
การใช้สิทธิ์พาดพิงนั้นคือทำให้ตัวบุคคลมีความเสียหาย
อย่างนี้มีเพื่อนอภิปรายถึงประเทศไทยผมใช้สิทธิพาดพิงได้ครับผมคนไทย
อย่างนี้เราจะไปกันยังไงครับมันมันไม่ถูกนะครับท่านประธาน
ก็ ถ้ามันเกิด ความเสีย หายก็ให้ใช้สิทธิ พาดพิง ครับท่านประธานต้อง พิจารณาให้ถูกต้องนะครับ ว่าการ พาดพิง คืออะไร
พาดพิงคือท่านสนองเสียหายในฐานะบุคคลหรือไม่
ครับด้วยด้วยความเคารพนะครับไม่ไม่ไม่ไม่ได้ต้องการเอ่ยนามท่านนะครับ
แต่เมื่อท่านไม่ได้มีความเสียหายในส่วนบุคคลแล้ว ก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนสมาชิกที่จะอภิปราย
เป็นสิทธิ์ของกรรมธิการที่จะตอบครับรอฟังกรรมธิการอยู่นะครับ
ว่าสิ่งที่เพื่อนสมาชิกพูดเนี่ยถูกหรือผิดอย่างไรท่านชี้แจงได้ครับ
แต่ไม่ใช่หน้าที่ของสมาชิกท่านอื่นครับท่านประธานต้องควบคุมการประชุมครับ
คือในกรณีที่คุณสนองเขาเป็นสสบุรีรัมย์ สิ่งที่ท่านสมาชิกพูดถึง จังหวัดเขา
ที่จะเกิดความเสียหายมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาถูกพาดพิงที่จะต้องชี้แจงข้อเท็จจริงได้
เขาไม่ได้พูดให้ท่านสมาชิกเสียหายนะครับผมวินิจฉัยแล้วครับท่านจุลพันธ์ครับ
ถ้าพาดพิงเชียงใหม่หรือว่าพาดพิงประเทศไทยครั้งหน้าผมจะลุกนะครับ

มันเกิดความเสียหายกับจังหวัดเชียงใหม่ท่านจุลพันธ์ก็ใช้สิทธิพาดพิงได้ครับ

ท่านประธานครับผม เอกชัย ทรงน่าเจริญครับ ท่านท่าน เอกชัยมี อะไรไหมครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตชี้แจงครับท่านครับ
ข้อมูลที่ผมได้นำอภิปรายครับเป็นข้อเท็จจริงนะครับ
และความต้องการวัคซีนครับพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศนี้ต้องการทั้งนั้นครับท่านครับ
ที่บอกว่าการกระจายวัคซีนนั้นยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ครับ
ผมนำข้อมูลมาชี้แจงให้เห็นการบริหารจัดการ ที่อาจจะต้องปรับปรุง เป็นข้อเสนอแนะครับ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิง ไปยังท่านสนองหรือสสบุรีรัมย์หรือพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เพียงแต่ชี้ให้เห็นว่าการกระจายวัคซีนเนี่ยถ้ากระจายวัคซีนแบบยุติธรรม แบบทั่วถึง
จะทำให้เราออกจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับผม
กับท่านเอกชัยครับผมก็ให้ท่านได้ชี้แจงพอประมาณส่วนผู้ใช้สิทธิ์พาดพิงก็ได้
ชี้แจงทำความเข้าใจกันเพราะลักษณะการพูดพาดพิงแล้วเกิดความเสียหายหรือไม่
ประธานเป็นคนฟังอยู่ครับนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้นำเสนอแบบปกติธรรมดา
แต่เป็นการเอ่ยและพาดพิงว่าเป็นเพราะมีรัฐมนตรีอยู่ใกล้ชิด
จังหวัดบุรีรำหรือไม่ ฉะนั้นสสบุรีรัมย์ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่
เขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงพาดพิงได้ ก็ชี้แจงกันไปครับ
ส่วนจะตัดสินยังไงก็เป็นเรื่องของท่านสมาชิกท่านสนองน่าจะพอแล้วครับ
ครับผมก็ควบคุมอยู่อย่างนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าไม่ให้ท่านสมาชิกพูดเลย

ท่านให้ทางนั้นพูดดิฉันก็ต้องขอพูดด้วยนะคะ

จะได้ ท่านอัคเดชจะได้อภิปรายต่อ